คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่คู่หวานของวงการบันเทิงบ้านเรากันบ้างดีกว่า
สำหรับมิ้นท์ชะลิดาและภูผาเตชะนรงค์
คู่นี้เนี่ยเขาหวานออกสื่อแต่ไม่ค่อยจะอยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่นะ
ล่าสุดมีโอกาสได้เจอตัวทั้งคู่แบบพร้อมหน้าพร้อมตา
งานนี้บันเทิงไทยรัฐที่ไปร่วมกิจกรรมวิ่งที่เขาใหญ่
เจอทั้งคู่ก็เลยไม่พลาดที่จะอัปเดตความหวานมาฝากกัน
ที่สำคัญคุณก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตตาดีต้องบอกว่าตาดีนะ
เขาบอกว่าโฟกัสภาพเป้าตุงของภูผาด้วย
เจอจ่ะแบบนี้ภูผาจะว่ายังไงไปฟังกันเลยจ้า

เพราะปกติชอบแบบออกกำลังกายด้วยกันอยู่แล้ว

เหมือนถ้าเกิดว่าเวลาได้ก็จะแบบชวนกันมาช่วยว่าออกกำลังมาหากิจกรรมอะไรใหม่ๆลองดู

แต่ว่าซิกแพคคุณผานี่คนพูดถึงเยอะ

ไหนเราก็เล่นแล้วเราก็อยากจะเล่นให้แบบว่าเราเราออกมาแล้วแบบมัน
มันดีเราไม่ได้ต้องการแบบไปแข่งกับใครไง
เราก็ต้องการแค่ว่าเรารู้สึกว่าเราแบบเราใส่เสื้อผ้าแล้วมันสวย
แต่ว่าก็มีบางรูปที่หลุดโฟกัสนะครับ

แต่มีคนโฟกัสผิดจุดอะไรอย่างนี้เฉย
ก็เพิ่งเห็นตอนทุกคนสัมภาษณ์
เออก็เพิ่งเห็นตอนทุกคนบอกนี่แหละนะคะ

หรือใส่สีขาวต่อไปคืนกำไรให้ประชาชน

คือคนถ้ามันจะโฟกัสมันก็โฟกัสแหละ